เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีค่ะ
อยู่ดีมีคนร้ายขับรถไปหน้าบ้านของผู้ชายคนนึง
แล้วก็กระหน่ำยิงใส่หน้าบ้านเขานะคะ
คือเจ้าของบ้านก็ยืนรอพบกับตำรวจ
คาดว่าสาเหตุที่คนร้ายมาก่อเหตุกระหน่ำยิงที่หน้าบ้านหลังนี้นะคะ
เป็นเพราะว่าตัวคนร้ายน่าจะเป็นลูกหนี้ของแฟนสาวเจ้าของบ้าน

ตำรวจสพนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ว่ามีคนร้ายใช้ปืนยิงที่บ้านเลขที่ ยี่สิบห้า ซอยทานน้ำใจนาจอมเทียน สิบสี่
เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
ที่เกิดเหตุก็ชาวบ้านออกมามุงดูกันเยอะเลยอะค่ะ
พื้นถนนมีปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสี่ห้าจำนวนเจ็ดปลอกตกเกลื่อนพื้นเลย
แล้วก็มีลูกกระสุนปืนขนาดเดียวกันตกอยู่หนึ่งนัดสภาพสมบูรณ์
ก็เลยคาดว่ากระสุนนัดนี้น่าจะขัดลำกล้องตอนที่ผู้ก่อเหตุกระหน่ำยิงนะคะ
เจ้าของบ้านค่ะชื่อว่านายสุรศักดิ์แก้วสว่างอายุสามสิบสามปี
ก็ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่อยู่นะคะ
นายสุรศักดิ์เจ้าของบ้านบอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ย
มีพ่อแม่แล้วก็เด็กอีกสองคนกำลังจะเข้านอนพักผ่อนบ้านมีเด็กด้วย
ช่วงเวลาเกิดเหตุพ่อบอกว่ามีคนตะโกนเรียกชื่อตัวเอง
แล้วก็เรียกชื่อแฟนสาวค่ะแต่ว่าไม่ได้ออกไปดู
แฟนสาวยังไม่กลับจากที่ทำงาน
แล้วได้ยินเสียงคล้ายเสียงปืนดังขึ้นโอ้โหเหมือนกับกระหน่ำเลยอะ
ได้ยินเสียงหลายนัดเลยนะคะ
ชาวบ้านอยู่แถวนั้นก็วิ่งออกมาดูกันใหญ่
ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเห็นรถเก๋งสีขาว
ไม่เห็นว่ารุ่นอะไรไม่เห็นป้ายทะเบียนนะคะ
ขับถอยออกจากซอยทางเข้าบ้านแล้วก็หนีไปอย่างรวดเร็ว
คือไปทำงานช่วยน้าแค่นั้นเองไม่มีอะไร วันแล้ววันนี้วันนี้เราไปไหนบ้างนะ อยู่บ้านทั้งวัน คือตอนนี้คือไม่ต้องมาปิดกันแล้วคือเปิดเพื่อที่หาข้อมูลช่วย หาเรื่องเงิน ไม่ได้ไปไหนครับก็ อ่าทำงานกลับบ้าน ใช่ แต่แม่ไม่เข้าใจ คือแบบ กู้หนี้นอกระบบ เอาเงินเข้ามานี่คือเอาเงิน เอาเงินเข้ามาแล้วก็ เอาไปยังไงเอาไปปล่อย

ทำให้พบว่าก่อนหน้านี้ช่วงประมาณปลายปีที่แล้ว
แฟนสาวของนายสุรศักดิ์เจ้าของบ้าน
ทำสัญญาเงินกู้ประมาณแปดแสนบาท
คือไปกู้เงินจากในทุนเงินกู้รายหนึ่งในพื้นที่ห้วยใหญ่
แล้วก็เอาเงินที่กู้ได้ปล่อยให้คนอื่นกู้ต่อ
ผู้กู้คนอื่นเนี่ยก็หลบหนีไม่ยอมคืนเงิน
ในทุนที่แฟนสาวของนายสุรศักดิ์ไปกู้ยืมไปก็เลยมาตามทวงถาม
อีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการเล่นแชร์
ซึ่งแฟนสาวของนายสุรศักดิ์เป็นเท้าแชร์ด้วยนะคะ
แต่ว่าเท้าแชร์เนี่ยวงแชร์มันเงินแค่หลักหมื่น
ก็เลยไม่แน่ใจว่าสาเหตุเกิดจากเรื่องอะไร
เป็นเรื่องของการกู้ยืมเงินหรือว่าเป็นเรื่องของการเล่นแชร์นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็บันทึกภาพที่เกิดเหตุ
เชิญตัวนายสุรศักดิ์และแฟนสาวรวมถึงพยานที่เห็นเหตุการณ์ไปสอบสวน
เพื่อหาสาเหตุแล้วก็ติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดี
เป็นลักษณะของการยิงข่มขู่
แต่ถ้าดูจากสาเหตุแบบนี้แล้วก็น่าเป็นห่วงนะ